ร้อยเอ็ดอยากให้คุณผู้ชมไปดูเรืออีโปง
เออพายเรืออีโปงเก็บดอกสโหน่กันหรือเปล่า

นี่เห็นไหมคะเรืออีโปงโบราณ
ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเลยนะสักสิบห้าเมตรได้
แต่มันจมอยู่ใต้ทรายซึ่งอยู่ที่ลำน้ำแห่งนี้
คาดว่านะน่าจะมีอายุประมาณสักร้อยห้าสิบปี
ตั้งโอ้โหถ้าเป็นร้อยปีอย่างนั้นอุตส่าห์มาเจอเนอะ
ก็นั่นสิเรื่องราวเป็นยังไงเราตามไปที่บ้านน้องแมวโพง
อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองใหญ่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้อง

ที่แห่งนี้นะคะคือบริเวณของวังขอนดุ
วังขอนดูเนี่ยมันเป็นลำน้ำนะคะที่อยู่ในพื้นที่ธรรมชาติของหมู่บ้าน
ทีนี้เจ้าอาวาสวัดบึงสว่างทองเนี่ยบอกว่างานนี้งานใหญ่แล้ว
เลยต้องให้พระลูกวัดสามเณรชาวบ้านมาช่วยกันหน่อย
เอาจอบเอาเสียมาขุดเรืออีโปงซึ่งมันจมอยู่ใต้ลำน้ำตรงนี้นะคะ
ในอดีตเนี่ยเรืออีโปงก็ จะเป็นเรือที่ใช้บรรทุก สินค้า นะคะจากนี้ ไปไกลบ่ จากนี้ไปประมาณโลนึงครับ
มันก็จมลงไปคาดว่าอยู่ยาวนานแล้ว
ตอนไปถึงเนี่ยนะคะก็ค่อยขุดค่อยขุด
จนพบว่าลักษณะเรือนี่นะคะมันมีความยาวสิบห้าเมตร

แต่ส่วนหัวเรือเนี่ยจมลงในทรายลึกประมาณสักสามเมตรได้
คำบอกเล่าของชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าบริเวณท้องถิ่นแถบนี้นะ
เมื่อก่อนเป็นป่าดงดิบไม่มีถนนหนทางสัญจรไปมา
เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้เรือในการสัญจรเป็นภาษณะต่าง
แล้วจากการที่คิดคำนวณจากประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะ
คาดว่ามีอายุราวร้อยห้าสิบถึงสองร้อยปีเลยทีเดียว
แต่ด้วยความตั้งอกตั้งใจของชาวบ้านและพระสงฆ์ที่มาขุดขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะนำเรืออีโปงลำนี้ไปไว้ที่วัด
ก็มีความเป็นเรือในยุคก่อนสมัยก่อน
เพราะว่าเรือส่วนใหญ่จะเป็นเรือที่ทำจากไม้ท่อนเดียว
ขุดเป็นเรือเขาจะเรียกว่าการขุดเรือขุด
จากไม้ท่อน เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรือที่เฮ็ด จังไดบัด
มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะมีความเก่าแก่
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเออนี่น่าจะให้โชคละหนึ่ง
แต่อย่างที่สองคิดอีกมุมหนึ่งเอาไว้ศึกษาไหม
ประวัติศาสตร์ความเป็นมาวัฒนธรรมในอดีตเป็นยังไง
ไม่แน่ขุดไปขุดมาเจออีกเรือนะ

ขุดในทะเลเหรอคะ เรือไททานิกอะ แล้วจะเจอแจ็คกับโรส

ชาวบ้านเขาบอกแค่นี้ก็พอใจแล้ว